เขาก็ได้รับผลกระทบเยอะจากช่วงที่น้ำท่วม

แต่น้ำท่วมก็ไม่เป็นไรบ่อย่านอยู่แล้ว
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสมาช่วยกันจับปลาแบบนี้ครับ
เป็นวิธีการจับปลาแบบโบราณ
คือเป็นแบบโบราณดั้งเดิมวิถีชาวบ้านเลย
ถูกต้องฮะแล้วมันได้เห็นถึงความสามัคคีของชาวบ้านเขาจริง
ก็คือถึงว่าเห็นคุณลุงคุณป้ามาช่วยกัน
เนี่ยเป็นการจับปลาแบบโอ้โหร่วมแรงร่วมใจกันเลย
คุณตาคุณยายนะฮะซึ่งเป็นชาวบ้านบ้านว่าน
ตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกด
นัดหมายกันเลยนะส่งลงส่งไลน์ในไลน์กรุ๊ปกันเลยนะ
เนี่ยลักษณะอย่างนี้เหมือนแถวบ้านยายเดินไปคุยกัน
เออเอ้ยไปบ่ไป

คุณผู้ชมฮะชาวบ้านเขาก็นัดหมายมารวมตัวกัน
อารมณ์คล้ายว่าต้อนปลามาตรงนี้นั่นแหละครับ
แล้วก็มีตะข่ายดักปลาแบบตามธรรมชาติในลำน้ำมูล
ตรงนี้เขาเรียกว่าปากเป่งนะครับ
หรือว่าตรงที่ลำน้ำที่มันแคบที่สุด
พอมันแคบแล้วมันยังไง ปลามันจะถูกต้อนเข้ามาตรงเนี้ยแล้วมันก็จะมากองรวมกันตรงเนี้ยยังไง
อารมณ์เหมือนกับว่ามีตะข่ายคอยดักปลาล่อให้ปลามันเข้ามา
เข้ามาแล้วแต่ไม่สามารถว่ายน้ำกลับออกไปได้นั่นเองครับ
ทุกคนก็ช่วยกันลงต้อนแบบนี้นะครับจับปลามาได้
ก็แน่นอนฮะมาร่วมกันประกอบอาหารถามว่าทำอะไรบ้างอะ
ปิ้งต้มหมก ทุกอย่างมาครบแล้วปลาที่ได้ตามธรรมชาติเป็นปลาอะไร นี่
ช่อนบ้างปลาดุกบ้างปลากดปลาตองยังมี

ปรากฏว่าเป็นปลาแม่น้ำจืด

มีปลาท่องโกไหมตอนนี้
พยายามไถให้มันฮาแล้วแต่มันก็ไม่ฮาสักทีคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรสีข้างเราแสบ
เขาบอกว่ามันมีปลาขาวด้วยนะผมไม่แน่ใจปลาขาวมันเป็นยังไงปลา

เคยได้ยินปลาตองเคยได้ยิน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาร่วมใจกันจริงแล้วคุณดูปลาเขา

ปลาเขาปลาของเขาไม่ใช่ปลาขาวน้องใบตอง
คุณผู้ชมดูฮะเนี่ยเป็นเรื่องของ
การสืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษจริงที่เขาพากันมา

ลูกหลานในหมู่บ้านเขาก็มาด้วย
จะได้เรียนรู้กันไงว่าเออคนสมัยก่อนเขาร่วมด้วย
ช่วยกัน แม่ใหญ่แม่ใหญ่นี่แม่ใหญ่มา
แม่ใหญ่พ่อใหญ่เนี่ยแล้วดูแต่ละคนโอ้โห
อายุเยอะแต่บ่อย่านแข็งแรงกันจริง
นี่คือการย่างปลาแบบ ธรรมชาติจริงนะ เออใช่ใช่
แล้วนั่งทานกันแบบล้อมวงทานด้วยกันนะครับ
บรรยากาศดีจริงแล้วก็บอกว่าเมนูต้มปลาอย่างนี้บ้างนะฮะ
โอ้โหทำออกมาแล้วเนี่ยดีแล้วปลาย่างอย่างนี้
ไม่ได้หาทานกันง่ายนะ
แล้วในวันนั้นนะฮะทางชาวบ้านเนี่ยเขาได้กราบนิมนต์คณะพระสงฆ์นะฮะ
มาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ได้ทำบุญถวายพระทหารเพล

โอ้โหสาธุจริงเอาไปถาม นี่นี่ไม่ใช่ต้มไก่ดิต้ม ต้มไก่

หมายถึงใบมะขาม
คุณผู้ชมครับไปถามคุณยายคำผันชาภูทรนะฮะ
เธอเนี่ยอายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วนะคุณยายบอกว่า
นี่ชาวบ้านที่เขามาเนี่ยเขานำปลาที่หาได้เนี่ย
เอาไปแบ่งปันกันครับทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันรับประทานแบบนี้
ชาวบ้านบางคนเขาบอกว่ามีภารกิจเร่งด่วนไม่ว่างมา
ก็ฝากมามอบให้ถึงบ้านด้วยก็คือใครไม่ได้มาเนี่ยไม่เป็นไร
ได้ปลาเดี๋ยวจะเอาไปฝากให้ถึงที่บ้านเลย

จะโดนน้ำท่วมขังนานหลายวัน
แต่สิ่งเหล่านี้ที่ทำหลังจากน้ำมันลดลงแล้ว
มันก็เป็นการเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับคนในหมู่บ้าน
และเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีจริงครับ

แต่ก็จริงก็เหมือนเป็นวิถีของชาวบ้านเขา

ได้เห็นแบบว่าภูมิปัญญาวิถีของชาวบ้านแบบนี้
มันก็ดูแล้วแบบเอออมยิ้มได้เหมือนกัน
นึกถึงบรรยากาศใช่ไหมแล้วคุณรู้ไหมดิฉันถูกใจอย่างหนึ่งคือ
คนเท่าคนแก่คนโบราณเนี่ย จุดไฟเตาอั้งโลเก่งมาก

คุณคิดสภาพเรากินหมูกระทะกันสองคนนะ

ผมผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะในการจุดไฟ
คือเอาจริงนะถ้าไม่มีแม่ดิฉันก็คือไฟไม่ติดนะ
คุณเชื่อไหมวันนั้นคุณผู้ชมพยายามจุดไฟไง
ชั่วโมงหนึ่งกว่าจะจุดไฟไอ้เตาอังโล่นั้นติด
ดิฉันแบบยอมใจมากเลยคนเท่าคนแก่เขาเก่งนะ

พวกเรายังไม่ชำนาญแต่เนี่ยคนเท่าคนแก่เขาเก่งจริงครับ
อยากจะไปนั่งอยู่ในวงเขาเหมือนกันเนอะ
อยากจะแบบว่าได้กินอาหารอะไรอร่อยนะ